ส่วนอุบัติเหตุนี้ที่มีคนให้ความสนใจนะครับก็คืออุบัติเหตุรถกระบะพลิกคว่ำบนดอยอินทนนท์นะครับ
ทำให้ท่านนายกเทศมนตรีตำบลหลักหกปทุมธานีและครอบครัวเสียชีวิตรวมกันห้าคน
เมื่อวานนี้นะครับลูกชายก็ได้นิมนต์พระนะครับไปอัญเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านครับ
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถกระบะทะเบียนคอละครังถอฐาน สามสามศูนย์เจ็ด กรุงเทพมหานคร
พลิกคว่ำบริเวณกิโลเมตรที่ สามสิบสอง ทางลงถนนจอมทองดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
ก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับเมื่อญาติญาติไปเห็นสภาพข้าวของเครื่องใช้ของผู้เสียชีวิตทั้งห้าคน
รวมทั้งชิ้นส่วนของรถกระบะที่กระจัดกระจายอยู่สองข้างทางแน่นอนครับกระตุกอารมณ์ที่สุดร้องไห้ออกมานะครับ
จากนั้นเนี่ยพระสงฆ์จากวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่และวัดนาวงจากตำบลหลักหกปทุมธานี
ก็สวดเชิญดวงวิญญาณของนายสมพงศ์ศรีอนันต์อายุ หกสิบสอง ปี ท่านเป็นนายกเทศมนตรีตำบลหลักหก ภรรยาและผู้เสียชีวิตทุกคนนะครับ
โดยใช้เปี๊ยะหรือว่าฉลอมไม้ไผ่นำดวงวิญญาณทั้งหมดกลับบ้านที่จังหวัดปทุมธานี
เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนา นายสุทัศน์ศรีอนันต์อายุ สามสิบสาม ปีคนนี้เป็นลูกชายคนเดียวของท่านนายกสมพงษ์เลยนะฮะ
ถึงกับทรุดตัวลงกับพื้นเมื่อไปถึงจุดเกิดเหตุ และระหว่างทำพิธีก็นั่งพนมมือร่ำไห้สะอึกสะอื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ
เพราะยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน
ขณะที่นายอัธชัยหมื่นน้อยอายุ ยี่สิบห้า ปี คนนี้เป็นหลานของนางเปียกสิทธิรังสีนภาหนึ่งในผู้เสียชีวิต
เล่าทั้งน้ำตาครับบอกว่าเสียใจอย่างที่สุดก่อนเกิดเหตุเนี่ยยังโทรคุยกับยายอยู่เลย
ยายบอกจะไปทำบุญที่เชียงใหม่ สองสาม วันก็จะกลับแล้วลูกเอ้ย
ซึ่งยายก็ทำบุญเป็นประจำทุกปีไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ครับ
จากนั้นช่วงเย็นนะครับได้เดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ซึ่งนายนิพนธ์ศรีอนันต์พี่ชายของนายกเทศมนตรีตำบลหลักหก
นำภาพหมู่ฮะคุณผู้ชมคือภาพนี้เนี่ย ถ่ายด้วยกันห้าคนยืนเรียงหน้ากันที่หน้าป้าย
สูงสุดในสยามใครไปถึงก็ต้องถ่ายป้ายนี้แหละ
มาให้ทีมข่าวดูเป็นหลักฐานเนี่ยฮะท่านให้ดูอยู่
แล้วก็ชี้ให้ดูบอกว่าทรัพย์สินมีค่าของผู้เสียชีวิตนะ
ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอทองคำหนักตั้งสิบบาท
สร้อยข้อมือทองคำข้างซ้ายน้ำหนักสามบาท
ซึ่งภรรยาของท่านนายกเทศมนตรีตะบนหลักหกสวมใส่อยู่ก่อนเกิดเหตุน่ะ
มันหายไปครับเนี่ยฮะที่เราวงให้ดู
ให้เห็นชัดเนี่ยนะคะวงกลมขวามือด้านล่างนะคะ
จะว่าอุบัติเหตุมาทำให้สามสิ่งนี้หลุดไปพร้อมกันเนี่ยมันก็

ยังมีเหรียญรอห้ารุ่นปราบพ่อเลี่ยมทองสององค์ของนายกเทศมนตรีตำบลหลักหก
หายไปด้วยครับหากใครพบเห็นหรือว่าเก็บได้
หรือไม่ตั้งใจเก็บเอาไว้ก่อน

ขอให้ส่งคืนครอบครัวครับเนื่องจากคือมันไม่ใช่ของมีค่าธรรมดา
มันเป็นมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษของเขา

และเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานี้เองครับคุณผู้ชมครับ
ศพของผู้เสียชีวิตทั้งหมดก็มาถึงปฐุมธานีแล้วนะครับ
ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดนาวงตำบลหลักหกนะครับ

นางกันนิกานอรอินนะครับญาตินำศพ
ขออภัยครับญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดรังสิตตำบลหลักหกนะครับ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันนั่นแหละฮะ
ช่วงนี้อากาศดีผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายท่านก็คงจะไปท่องเที่ยวกันตามแหล่งท่องเที่ยวต่างนะฮะ
ถ้าเกิดจะขึ้นเขาขึ้นดอยมาระวังทั้งเรื่องของรถแล้วก็ตัวเองด้วยต้องพร้อม